ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์ฟื้นแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้หลายคนตกอกตกใจนะคะหลังจากที่มีข่าวว่าต้องหามผู้กำกับมือดี
คนนี้ส่งตัวเข้าไอซียูด่วนนั่นเองค่ะ แต่ละครและนักแสดงยังส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง
ส่งให้กับพี่อ๊อฟพงพัฒน์แล้วก็ครอบครัวนะคะอัปเดตอาการล่าสุดค่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะจากโรงพยาบาลบำรุงราชที่พี่อ๊อฟเนี่ย
ได้ย้ายมาพักรักษาตัวอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทแอคอาร์ต
เปิดเผยข้อมูลกับบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่าตอนนี้พี่อ๊อฟฟื้นแล้วค่ะ
พูดคุยกับภรรยาแล้วก็ลูกได้เป็นระยะยังมีอาการอ่อนเพลียอยู่
แต่ว่ากำลังใจเนี่ยดีมากเลยนะคะแล้วก็โชคดีที่ตอนที่เกิดอาการวูบขึ้นนี่นะคะ
มีการนำส่งโรงพยาบาลอย่างได้ทันท่วงทีค่ะถึงมือหมอเร็วนั่นเอง
ก็เลยมีการฟื้นตัวได้ไวอาการที่เกิดขึ้นนะคะ
เส้นเลือดในสมองตีบคุณหมอเองก็บอกเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดว่ามาช้าไปกว่านี้เนี่ยน่าจะมีผลร้ายแรงถึงขั้นเป็นอำมพลึก
หรือว่าอมภาษณ์ได้เลยนะคะอมภาษณ์ได้เลยนะคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวก็อยากให้พี่อ๊อฟพักฟื้นก่อนให้เต็มที่ค่ะ
ส่วนเรื่องงานคนในครอบครัวจะขอดูแลแทนก่อนนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับครอบครัววชิระบรรจงนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เป็นกำลังใจ
กับครอบครัวด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วกันนะคะ
หลายคนก็กังวลอยู่นะเพราะว่าโรคนี้เกิดจากความเครียด
ซึ่งโดยปกติแล้วอย่างเมื่อเช้าฟังสัมภาษณ์ของเจมส์จิ
จิบอกว่าปกติพี่อ๊อฟเองก็เป็นคนที่ออกกำลังกาย
แล้วก็ดูสุขภาพแข็งแรงแล้ววันนี้เนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตด้วย
ก็ต้องทุกอย่างเลื่อนแล้วก็งดยกเลิกไปหมดเลย
ซึ่งหลายคนเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่อ๊อฟ
พี่อ๊อฟทำงานหนักนะคะตอนนี้เราก็ขอให้หายไวแข็งแรงนะคะ